คุณผู้ชมคะมีคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยส่งเรื่องร้องเรียนมาที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวี
บอกว่าคุณแม่เป็นแม่ค้าขายอาหารทะเลอยู่ที่พังงา
หลอกให้โอนเงินไปเกือบห้าแสนเลยนะคะเนี่ยสูญเงินไปสี่แสนกว่าบาท
ก็เลยมาร้องเรียนผ่านสื่อให้ช่วยตรวจสอบให้หน่อย
นางแสงจันทร์คงนามแม่ค้าขายอาหารทะเลทั้งปลีกส่งที่ตลาดโคกลอย
หมู่เจ็ดตำบลท่าอยู่อำเภอตะกัวทุ่ง
และนางสาววัชราพรสารทิ้งลูกสาวก็ร้องเรียนผ่านผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
หลอกให้โอนเงินไป สี่แสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาท
ถ้าไม่โอนเงินถือว่ามีความผิดถือว่าไม่ยอมโอนเงินไปให้ตรวจสอบ
แต่ไม่รู้ว่ามีการหลอกลวงข้อมูลของลูกค้า
ผู้เสียหายก็เลยไปเรียกร้องจากทางธนาคารให้รับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องติดตามหาตัวมิจฉาชีพ
แล้วก็คนที่เกี่ยวข้องมาลงโทษตามกฎหมายให้ได้นะคะ
หากเรื่องนี้มีความคืบหน้าอย่างไร
เดี๋ยวเราจะรายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบเพิ่มเติม
เพราะว่าเบอร์เนี่ยมันเป็นเบอร์ของธนาคารจริง

ธนาคารก็ยอมรับว่าเป็นเบอร์ของธนาคารจริง
อ้าว แล้วเกิดขึ้นได้ยังไง นั่นน่ะสิ
นะคะเดี๋ยวดูความคืบหน้ากันต่อค่ะ